เบี่ยงตัวโอเคโอเคหนึ่งสอง

ขวานขวานขวานหนึ่งรอบเลยลูกค่อยๆจับจากขวามาซ้ายเลยลูกค่อยๆ เอาเถอะ เอาเถอะเอาขวัญ เอานั่งเลยนั่งเลย โอเค แล้วทีนี้เรามาฟังในฝั่งของขวัญบ้างว่าสาเหตุอะไรมันเกิดยังอะไรขึ้น ได้ค่ะ
คือจริงๆวันนี้ขวัญก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสขวัญในการที่ขวัญจะออกมาพูด
คือเจตนาของขวัญจริงเนี่ย
ขวัญไม่ได้คิดว่าขวัญจะทำร้ายใคร
เหมือนที่ขวัญใช้ชีวิตมาในวงการบันเทิงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ขวัญไม่เคยพูดที่จะให้ร้ายใคร
ถึงแม้ว่าขวัญจะถูกจะผิดยังไง
ขวัญก็พูดในส่วนของขวัญ
ซึ่งก็เหมือนกับ สถานการณ์ในครั้งนี้ตอนแรก
ที่ขวัญตัดสินว่าเราต้องเดินออกจากชีวิตเขาแล้ว
แล้วขวัญก็แล้วเขาก็ไม่ได้มีไม่ได้มีการให้คำที่มันชัดเจนกับแฟนคลับ
แต่ว่าขวัญอยู่ในสถานการณ์ตรงนั้น
ขวัญที่ทำได้ก็คือ
ขวัญไม่อยากหลอกความรู้สึกของแฟนคลับทุกคน
ที่ ให้ความรักให้ความเชื่อใจ
ให้ความศรัทธาของคำว่าความรักระหว่างขวัญกับผู้ชายคนนี้
ขวัญก็เลยเลือกที่จะออกมาพูดว่ามันยุติแล้ว
แล้วก็ขอให้ทุกคนที่รักเราทั้งสองคนเนี่ย

เชื่อในการตัดสินใจของเราทั้งคู่

เหตุการณ์หรือว่าสาเหตุมันไม่มีใครรู้ได้

ขวัญตัดสินใจว่าขวัญจะไม่พูด
และปิดตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้

คนเราตัดสินใจจะเดินออกมาจากความรักเนี่ย
กว่าการที่คนจะเดินออกมาได้เนี่ยมัน
มันย่อมไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่นอนอยู่แล้ว

ขวัญถึงตัดสินใจจะ

แต่ด้วยเหตุการณ์ต่างนานามา
จนกระทั่งสถานการณ์ปัจจุบัน
มันก็ยิ่งตอกย้ำในความคิดขวัญว่า
ขวัญตัดสินใจถูกแล้ว

ในการที่ขวัญ
เดินออกมาจากเขาแล้วก็ครอบครัวของเขา

คนสองคนจะเลิกกันมันไม่ใช่เลิกกันไม่ใช่เลิกรักกันแค่
วันสองวันหรือหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์

เวลาในการที่ขวัญพยายามจะอยู่
พยายามจะหาทิศทางที่มันถูกต้อง

ความรักมันคือเรื่องเงิน
สำหรับเขาเขาคิดยังไงขวัญไม่ทราบ
แต่สำหรับขวัญทุกสิ่งทุกอย่างมันคือเรื่องที่สวยงามแล้วมันก็
มาจากความรู้สึกของขวัญจริงๆ
ถ้าไม่อย่างนั้นขวัญก็ไม่ก้าวกลับไปรักกับพี่ก๊อฟในครั้งที่สอง
ทุกคนรู้ว่าขวัญฝ่าฟันอะไรมาบ้างในการที่
ขวัญจะยืนอยู่ข้างคนคนนี้

ทำร้ายคนในครอบครัวขวัญขนาดไหนบ้าง
ขวัญผิดที่ขวัญไม่เชื่อผู้ใหญ่
ขวัญผิดที่ขวัญมั่นใจในความรักที่
ขวัญศรัทธามากเกินไป โดยที่ขวัญยืนยันได้เลยว่า
ถ้าเกิดขวัญกลับไปใช้คำพูดของคนโบราณที่บอกว่า
เชื่อผู้ใหญ่เถอะเขาอาบน้ำร้อนมาก่อนเขาดูคนออก
ขวัญก็คงไม่เจ็บจนเหมือนทุกวันนี้แล้วก็คงไม่เหมือนกับการที่ขวัญหยิบ

ซึ่ง การที่เริ่มต้นว่าจะแต่งงานกันเนี่ย ไม่ได้เป็นความคิดจากคุณแม่
เป็นความคิดจากคุณลุงของขวัญชื่อลุงหลัง
ซึ่งเป็นพี่ชายคนโตสุดของครอบครัวคุณเกิดในตระกูลของขวัญ
เขาก็พูดว่าอยู่กันมาจนถึงทุกวันนี้แล้ว
ต่อสู้กันมาขนาดนี้แล้ว อายุกันก็ขนาดนี้แล้ว
พี่ก๊อฟคิดว่าจะแต่งงานกับขวัญไหมจะแต่งงานก็แต่งงานกันไปเลย
อันนี้เป็นคำขอจากผู้ใหญ่ฝั่งขวัญแล้วก็ไม่ได้มีการพูดเรื่องสินสอด
ไม่ได้มีการพูดเรื่องสินสอดนอกจากคำพูดเล่นของแม่
แล้วขวัญคิดว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของของแม่ผู้หญิงที่จะมาเรียกร้อง
หรือว่าตั้งค่าหรือว่าตั้งค่า
คำว่าบาทของลูกตัวเองอะ
คำว่าสินสอดมันคือค่าดำนมของลูกผู้หญิงคนนึง
แม่ขวัญไม่ได้เคยตีราคาขวัญว่ามูลค่าขนาดไหน
ถึงจะให้ขวัญมานั่งตีราคาขวัญคิดว่า
ค่าน้ำนมของที่คุณแม่ขวัญนะคะเงินกี่บาทก็ไม่สามารถซื้อได้
แล้ว เอ่อ เขาก็ไม่ได้มีการจะกระเตื้องเรื่องนี้จนกระทั่งเข้าไปที่บ้าน
เข้าไปที่บ้าน คืออันนี้ขวัญ
ขวัญเลือกที่ขวัญจะไม่พูดตั้งแต่แรกนะคะ

ขวัญไม่ได้ตั้งใจว่าขวัญจะทำร้ายครอบครัวใคร

ขวัญทำในขวัญทำหน้าที่ของคนที่เคยรัก
เป็นผู้หญิงที่ต้องอยู่ข้างผู้ชายคนหนึ่งใน
ในอนาคตของคำว่าภรรยาเนี่ยได้ดีที่สุดแล้ว

แต่ว่าตอนนี้ขวัญต้องขออนุญาตออกมาในทำหน้าที่ของ

แล้ว part ของตระกูลของขวัญเรา

แต่ในสถานการณ์ที่ขวัญไปนั่งคุยกับ
คนที่ให้กำเนิดของผู้ชายคนนี้ที่บ้านแล้วก็

ขวัญเคยคิดว่าจะฝากอนาคตอยู่ด้วยได้เนี่ย

เรื่องสินสอดแล้วเขาก็บอกว่า

ถึงจะเอามรดกมาเป็นสินสอดให้ได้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

ไม่มีสินสอดหรืออะไรให้ถ้าแม่เธอไม่ยอมให้แต่งเธอก็ท้องก่อนแต่ง

อย่างที่สาม

เรื่องแหวนเพชรเขาก็บอกว่า
เรื่องแหวนเพชรเขาก็บอกว่า

เอาแหวนปลอม ๆ ไปให้แม่เธอก่อนก็ได้นิ
แม่เธอจะรู้เหรอว่ามันคือแหวน

ก็เหมือนกับที่กระเป๋าที่แม่ใช้ก็คือของปลอมเหมือนกัน

แต่สิ่งของของปลอมขวัญไม่ถือ

แต่ขวัญไม่สามารถสวมเขาให้แม่ขวัญและคนในครอบครัวขวัญได้
มันไม่ใช่มันไม่ใช่สิ่งที่ที่ลูกคน
จะต้องสวมเขาให้แม่ตัวเองหรือญาติ

ตัวเองบรรพบุรุษตัวเองขนาดนี้

จะมีลูกสักคนนึง มัน

ที่ขวัญจะเอาเขามา
เพื่อเป็นเครื่องมือของใคร
แล้วนี่ก็คือเป็นเหตุผลที่

คติที่เขาพยายาม

ขวัญไม่ทราบ คุณแม่ขวัญ

ทุกคนที่นี่ เรื่อง

แล้วก็ แม้แต่กระทั่งช่าง

พ่อแม่ฝั่งเรา ไม่ใช่ไม่ไม่

ตอนตอนนั้นก๊อฟอยู่ด้วยไหม อยู่

คือขวัญ
ขวัญไม่สามารถไป
คือ ขวัญว่า

ถูกที่ควรแล้วเขาถึง

ขวัญ

ที่มันบริสุทธิ์

ขวัญ
ขวัญรู้สึกว่า

มากขวัญรัก ขวัญรักโรงเรียน
ขวัญมาก ขวัญ

ขวัญ ขวัญรู้

ขวัญ ขวัญเดี๋ยวพี่ถามย้อนไปนิดตอนนั้นน่ะที่คุยกันกับแม่ขวัญ

อย่างนั้นนะ
แต่ขวัญไม่สามารถสวมเขาให้แม่ขวัญได้
แต่ขวัญไม่สามารถสวมเขาให้แม่ขวัญได้

ตั้งแต่ตอนที่ หนูผ่าน

จะยังไงก็ได้

รู้สึกว่า

แล้วขวัญรู้สึกว่า เวลา

ตอบจ้ะ อืมใช่

ตอนนั้น ใช่ขวัญ
ว่า

ไม่ว่าคุณแม่
ทุกคนคนรอบข้าง
อนอาจจะไม่เห็นด้วย
การที่จะมี ในการที่
คนคนนี้จะมาอยู่ข้างเรา

เดินในทางที่มันถูก

แค่คิดว่าคน
ที่เขาจะเป็นผู้นำ

ก่อนที่คุณแม่เขาจะพูดเรื่องเรื่องนั้นนะคะ มันมีจำนวนเรื่องตัวเลขเจ็ดสิบถึงแปดสิบล้านอยู่ในคำพูดนั้นก่อนที่คุณแม่เขาจะพูดประโยคนั้นออกมาหรือเปล่า
คือมีค่ะมีตอน
ที่คุณแม่

คุณแม่พูดตอนนั่งอยู่ในรถ
คุยกับพี่ก๊อฟ
คือ จะให้แม่ขวัญ
มาตั้งราคาลูกว่า

ขวัญว่า
คนเป็นแม่ทุกคนไม่มีใครราคากี่บาท
ถ้าเกิดเขาไม่รู้สึกว่าคนนี้ดูแลลูกเขาได้จริง
คนเป็นแม่ทุกคนไม่มีทางปล่อยลูกออกไปจากอกเขาหรอก
ยังไงเราจะเดิน ในแนวแนวแนวทางไหน
เขาก็ยืนยันในสถานการณ์แบบนั้นนะคะ
แล้วสิ่งที่มันเจ็บที่สุดก็คือ

ไม่รู้จักคำว่าให้เกียรติลูกผู้หญิง
ซึ่งเขามีน้องสาว
ขวัญก็ถามกลับไปเขาก็บอกว่าถ้าเกิดน้องสาวเขา
เขาก็จะยอมให้ท้องก่อนแต่ง

คือท้องขวัญอยากท้องค่ะขวัญอยากมีครอบครัว

ความบริสุทธิ์มันต้องมาจากประเพณี
มันต้องมาจากอรยธรรมที่มันถูกต้อง

ประมาณนี้เลยใช่ไหมขวัญว่า
เอ่อขวัญใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้คือเหตุผล
จริง ๆ ที่ขวัญ
ตัดสินใจเลือกเดินออกมาทั้งจากตัวเขา

เขามาโยงถึงแม่
ถึงบุคคลที่สามที่
เขาเป็นผู้ใหญ่มากในชีวิตขวัญ

คุณแม่ไม่ได้ให้การแนะนำพี่เจมส์กับขวัญ
ขวัญรู้จักกับพี่เจมส์ตั้งแต่

โดยผ่านทางเพื่อนรุ่นพี่ของขวัญ

เขาค่อนข้างที่จะสนิทสนมกับคนไทยที่นี่อะ
แล้วขวัญอยู่ในวงการมานาน
ขวัญมีเพื่อนหลายกลุ่ม
มีเพื่อนหลายสถานะของอายุ

ที่เขามาพูดแบบนี้แล้วบอกว่า

ซึ่งคุณแม่รู้จักกับพี่เขาเพราะขวัญ

หรือว่าเรื่องอะไรที่เป็นมือที่สามเลย

ขวัญจะไม่ใช้ชีวิตปกติแบบนี้
ขวัญไปเยี่ยมเลขาเขา

ความบริสุทธิ์ใจในในสถานะ
ที่ที่เราสนิทกันมาตั้งนานแล้ว

พี่เขาก็เป็นคนที่ปรึกษาในชีวิตขวัญมานานแล้วเหมือนกัน
การที่พี่ก๊อปแคปรูปทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็
เอามาสร้างเรื่องปั่นต่างๆนานา
มันไม่ยุติธรรมกับบุคคลภายนอกซึ่งเขาไม่ได้เข้ามาอยู่ในเกมนี้
เขาไม่ใช่ต้นเหตุของสาเหตุที่ที่ทำให้ขวัญตัดสินใจเดินออกจากเขา

ลูกผู้หญิงคนหนึ่งต้องการทำ

ขวัญต้องปกป้องศักดิ์ศรีของครอบครัวของขวัญแค่นั้นเอง

ของก๊อฟมีอะไรอย่างเงี้ย ไปสืบ เออ
คนรอบตัวขวัญ ไม่
ได้

ไม่ได้

ที่ขวัญมา
สนิทส

งาน คือ

เรื่องเงินอะขวัญที่ตอนแรกบอกว่ามันความเข้าใจผิดของก๊อฟที่แม่เราเล่นขวัญเองได้อธิบายไหมกับก๊อฟอะค่ะเรื่องจำนวนนั้นทำไม
เขาถึงฝังจำว่าเออมันเป็น เพราะเมื่อวาน

พูดครั้งเดียวแม่ แม่พูดสองครั้ง
คนเราถ้าจะใช้ชีวิตมาจนถึงอายุขนาดนี้แล้ว
ขวัญว่าเราต้อง

อะไรมันคือเรื่องจริงอันไหนมันคือ
เรื่องล้อเล่น เราสามารถเลือก

ไปเดินทางในทางที่ผิดได้
เราสามารถเดินทางในทางที่เรา

เดินทางไปในทางที่เราจะทำร้ายและ
ทำลายอีกฝั่งหนึ่งได้

นะที่ ครึ่งชีวิตแล้วอะค่ะ
เราไม่จำเป็นต้องสอนต้องบอกต้องต้องชี้แนะ
แนวทางอะไรกันนอกจากเรา
จะเป็นแบ็คให้กันซึ่ง ตอนนี้ขวัญ

นอกจาก ขวัญต้องหันกลับมาดูแล
ครอบครัวขวัญที่ขวัญละเลยเขามานานนะคะ

ที่สอง ผิดค่ะ เสียดายเวลาไหมครับก่อนที่มาคบกัน ไม่เสียดายเวลาค่ะเพราะ
ว่าตลอดระยะเวลามา เขาเป็
คนอยู่ในใจขวัญเสมอ แล้วขวัญ
ก็รู้สึกว่ามันคือสิ่งที่สวย
งามของขวัญเหมือนกันใน

ก็ สอนให้ขวัญ
หลายๆมุมอย่า
ศรัทธาด้านใดด้านหนึ่งจนเกินไป
แล้ว ค่ะ ขอย้อนถาม

คือ เรา เรามีเรื่อง

มันไม่ใช่แค่หลังๆมัน

ทำให้มันมันมีความสุขขวัญพย
ยายามทำให้มันเหมือนกับ มันไม่มี
อะไร แต่ถ้าเกิดว่า พี่เขา
เศร้าจริงๆเสียใจให้ขวัญจริงเนี่ย

ตอนที่เขาไปเที่ยวที่สวิตแล้วอะ
ความรักมัน
คือหัวใจมัน มันไม่ใช่เกม
ว่าใครจะชนะหรือใครจะแพ้
หัวใจมันไม่สามารถบัง
คับได้อะค่ะ คำพูดหนึ่งที่เขาพูดเหมือนกับว่า
จุดหาเหตุการณ์ที่ทำให้เลิกกัน
มันก็เหมือนว่าเหตุการณ์เดิมๆที่เมื่อสิบปี
ซ้ำรอยเดิม ไม่ใช่นะคะ
เหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ที่
อาจจะมีผู้หญิงบางคนที่ สามารถ
เข้าไปอยู่สถานะกับครอบ
ครัวที่มีทัศนคติแบบนี้ได้
แต่ขวัญไม่สามารถ ไม่สามารถก้าว
เข้าไปอยู่ได้จริงๆเพราะว่า หนู
เกิดมาจากความรักที่มันบริสุทธิ์
จากคุณพ่อคุณแม่ ขวัญ

โดยที่ ไม่ใช่เครื่องมือของใครเหมือนกัน

บอกไหมสาเหตุที่เลิกเพราะเรื่องอะไร พี่เขา
ทราบค่ะ เขามีเหนี่ยวรั้ง
อืม มันหลายเรื่อง
อะค่ะ อันนี้คือ

กระแสว่าเราเป็นว่าเรามีมือที่สาม
ขวัญเอาให้ดูค่ะ ขวัญขอ
กลับมาเรื่องธุรกิจสรุปว่าคือพี่ก๊อฟได้ร่วมลงทุนเอาเงินลงไปธุรกิจกับเราด้วยหรือว่า
ไม่มีค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเป็น
เงินของขวัญเองแล้วก็ ขวัญไม่
เคยหลอกใช้ใคร ไม่ได้มีเคยหลอกใช้พี่ก๊อฟ

คือช่วยเรื่อง story วาดรูป
การใช้ฝ่ายโปรดัก
ชั่นทั้งหมดขวัญเป็นคนจ่ายเงินเอง
ค่าสตูค่าคนค่าทีมงาน
พนักงาน เงินของขวัญ แต่ไม่มีการลงทุนอะไร